เรื่องของวัดมาดูวัดนี้กันหน่อยคุณณัฐพงศ์คะในวัดแห่งนี้เนี่ยนะคะมีสิ่งปลูกสร้างที่หลายคนบอกว่าโอ้โหสวยงามมากทีเดียวหลายคนทักในทำนองแซวนะคะว่านี่คือบ้านเดี่ยวใช่หรือเปล่าไปดู กันหน่อยคุณผู้ชม เนี่ยค่ะ ฮะใช่ ครับ อะ
ไม่ใช่บ้านเดี่ยวแล้วอะไรฮะ เหมือนบ้านเดี่ยวเนอะ เหมือนบ้านเดี่ยวมากจริงๆ ครับ
แต่ว่า สิ่งปลูกสร้างหลังนี้อยู่ในอาณาเขตของวัดนะคะ อ่า เอ้าเหรอครับ
ทรงโมเดิร์นอยู่ในวัดชื่อว่าวัดบ้านลิ้นฟ้าคนก็เข้าไปแซวอะค่ะนะคะ
ว่านี่นี่คือบ้านเดี่ยวใช่หรือไม่นะคะทีมข่าวไปตรวจสอบค่ะ
พบว่าบ้านหลังนี้เนี่ยสร้างอยู่ในวัดบ้านลิ้นฟ้าที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษ
แต่ว่าอยู่ในกำแพงวัดนะคะมีเสมาติดด้านบนแล้วถมพื้นยกสูง
ก็เลยดูเหมือนใหญ่โตแต่จริงแล้วเป็นบ้านชั้นเดียว
มีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องโถงและตั้งโต๊ะหมู่
และพระพุทธรูปไว้บูชาด้วยนี่เห็นไหมคะอยู่ในอาณาบริเวณของวัดนะคะ
กรรมการวัดอธิบายแบบนี้ค่ะคือกุฏิเก่าเนี่ยชำรุดสุดโทรม
เขาก็เลยมีมติให้รื้อแล้วสร้างหลังใหม่ทดแทน
หลังนี้เนี่ยงบประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น บาทสร้าง สี่ เดือนนะคะ
ก็เพิ่งแล้วเสร็จและทำพิธีขึ้นกุฏิใหม่นะครับ
เมื่อวันเมื่อวานนี้วันที่สิบมกราคม
เป็นบ้านที่เขาเอาไว้รองรับพระเถระผู้ใหญ่ไม่ใช่กุฏิเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสท่านยังจำวัดอยู่ห้องเก่าคือ ทำอันนี้คือต้องเรียกว่าเป็นกุฏิหรือเป็นบ้านคะ ครับ
ต้องเป็นกุฏิเนาะอยู่ในวัดก็ต้องเป็นกุฏินะคะแล้วที่สร้างไม่ไม่เหมือนกุฏิทั่วไป
มีคำอธิบายแบบนี้ค่ะคือถ้าสร้างแบบกุฏิที่เคยสร้าง
ท่านอธิบายบอกว่างบประมาณสูงเป็นหลักล้านเพราะต้องมีองค์ประกอบและลวดลายเยอะกว่า
ระยะเวลาก่อสร้างก็นานกว่า ตัดสินใจสร้างแบบนี้เพราะว่าราคาไม่ถึงล้าน
แถมยังสวยงามทันสมัยและเสร็จเร็วนี่เห็นไหมคะไม่เหมือนบ้านเดียวเพราะว่ามีโต๊ะหมู่บูชา
แบบขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เนี่ยเสร็จเร็วไม่ต้องยืดเยื้อรอนาน ครับ
ก็แล้วแต่ว่าคนจะมองเป็นกุฏิหรือเป็นบ้านเดี่ยวเพราะลักษณะก็เหมือนบ้านทั่วไปจริง
ไปฟังเสียงท่านเจ้าอาวาสพูดถึงกุฏิหลังนี้กันหน่อยค่ะ
พัฒนาให้วัดมันมันมันดูดีขึ้น เพราะว่า ตามตามยุคตามสมัยมัน
ท่านพัฒนาก็เราก็จะพัฒนาตามไปด้วย เพียงแต่เราดัดแปลงหน่อยนึง
ดัดแปลงหน่อยอยากจะสร้างให้เวลามันไม่มีเงิน

ได้เขาไม่ไม่เขาไม่มาดูที่อาตมาอยู่ไง
ต้องมาดูก่อน

แล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการวัด
กำนันผู้ใหญ่บ้านหลายครั้งก่อนที่จะสร้างนะคะ

แต่ส่วนใหญ่ก็เห็นตรงกันว่าสร้างแบบนี้
ดูสวยงามดีและประหยัดงบประมาณด้วย
นะคะถ้าสร้างเป็นกุฏิไม้แบบเดิม

ต้องการพัฒนาวัดให้ดูดี

มีบ้านเดี่ยวอยู่ในวัดจริงแล้วคือกุฏินะคะนี่ค่ะ